พาคุณผู้ชมมาอัปเดตผลคะแนนกันหน่อย
อย่างที่เราทราบกันดีว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อตีสามที่ผ่านมา
พักเพื่อไทยนำอยู่หนึ่งร้อยสามสิบที่นั่ง
แล้วก็พักอนาคตใหม่พักภูมิใจไทย
แล้วก็ทางด้านของพักประชาธิปัตย
ไปดูภาคอีสานกันหน่อย
ภาคอีสานก็ถือว่าเป็นฐานเสียงสำคัญเหมือนกัน
มีคนบอกว่าถ้าชนะภาคอีสานคือชนะการเลือกตั้ง

ภาคอีสานเนี่ยหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเอายกตัวอย่างเช่นขอนแก่นแล้วกัน

เดิมแล้วในขอนแก่นเป็นฐานที่มั่นเดิมของพักเพื่อไทย

แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมดูอนาคตใหม่มาวินครับ

แล้วพักพลังประชารัฐก็ตามมา

พักเพื่อไทยก็ได้ไปเขตสามถึงเขตสิบนะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าอนาคตใหม่สามารถที่จะแซงขึ้นไป
นะฮะในของขอนแก่นที่ภาคอีสานได้
ส่วนภาคใต้นะฮะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของพักประชาธิปัตย์
รอบนี้ผู้สมัครของพักพลังประชารัฐมีคะแนนนำอยู่
เขตคือเขตหนึ่งเขตสองและเขตเจ็ด
เนี่ยฮะพักพลังประชารัฐก็ได้ไป
ที่เหลืออีกสี่เขตประชาธิปัตย์ได้ไป
เขตสามเขตสี่เขตหกเขตแปด
นะครับอันนี้เป็นนครศรีธรรมราช

พักประชาธิปัตย์ยังสามารถครองแชมป์ได้นะ
นะครับครองแชมป์ได้อันดับหนึ่งทิ้งห่างผู้สมัครของพรรครวมพลังประชาชาติไทยของนายสุเทพเทือกสุบรรณหลายหมื่นคะแนน

อันนี้ก็ยังคงเป็นในพื้นที่ที่

นะฮะต่างจากกรุงเทพฐานเสียงเดิมไม่ได้เลย
คือได้เป็นบางจังหวัดแต่ถ้าดูภาคใต้ทั้งหมดแล้วที่เมื่อก่อนเป็นฐานเสียงที่แน่นหนาของประชาธิปัตย์
ถือว่าได้น้อยลงไปครึ่งหนึ่งเลยเหมือนกัน
มันมีพักเกิดขึ้นมาแล้วก็เอาเสียงเฉลี่ยไป
นะฮะต้องต้องบอกว่ามันเป็นเดิมมันเป็นกลุ่มก้อนฐานเสียงเดียวกัน

แต่พอมีพักที่แบบแตกแขนงไปก็คะแนนเสียงมันก็กระจายไป

แสดงว่าประชาชนเลือกที่ตัวบุคคล